อยากให้ลองชิมก็คือก๋วยจับนั่นแหละฮะเขามีสูตรน้ำซุปกระดูกหมูสูตรเด็ด
และยังมีดีที่เส้นที่เหนียวนุ่มที่แบบว่าเป็นเส้นจำยวนนะเห็นไหม
เออก็คงจะเป็นสูตรผสมผสานของเขาจริงที่เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บแบบนี้
แต่เราก็เข้าใจอยู่แล้วมันคือน่าจะเป็นจับโยนแหละเพราะว่าเส้นเหนียวหนึบแบบนี้เนาะ
เขาบอกว่ามันไม่เหมือนใครด้วยกับรสชาติที่เป็นสูตรของเขาเอง
รวมไปถึงอย่างขาไก่ตุ๋นที่เขาบอกว่านุ่มนุ่มละลายในปากแต่ไม่ละลายในชาม

ก็เวลาเข้าปากเนี่ยเนื้อมันยุ่ยมันนุ่มเรียกได้ว่าแทบจะแบบว่าละลายไปเลย
เอาลิ้นดันมันก็เละหลุดออกมาแล้ว
โอ้โหเอาไปถามเจ้าของร้านนะครับคุณอนุรักษ์ไตรมูลนะฮะ
อายุสี่สิบเก้าปีเล่าว่าอดีตเขานะเคยทำงานอยู่ร้านอาหารที่กรุงเทพ
แต่เพื่อนชวนมาทำธุรกิจที่นี่เพราะว่านักศึกษาเยอะเอาเด็กน้องหนูอะ
เวลามาทานกันเขาชอบอยู่แล้วไงก็เลยมาเปิดร้านขายอยู่ตรงนี้
แล้วตัวเขาเองเป็นคนอุบลราชธานีและขายบวกก๋วยจั๊บ
มากับแม่ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วเนาะแล้วก็ได้สูตรจากแม่
ก็เลยมาลองทำขายอยู่ที่นี่มหาสารคามครับ
ราคาก๋วยจั๊บยังไงเริ่มต้นที่สี่สิบบาทมีไข่ให้หนึ่งฟอง
แล้วยังมีทอสปิ้งก็คือเลือกได้ว่าจะวางอะไรไว้ข้างบน
ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูขาไก่หรือน่องไก่นะครับ
จากนี้ทางร้านเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ด
มาฝากอีกด้วยว่าแต่มันคืออะไรไปดูไปฟังเลย สวัสดีครับ
แฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะเพียงแค่บอกว่าคุณ

ผ่านรายการตลอดข่าวที่ดูวันนี้รับไปเลยครับ ย้ำนะครับ โปรโมชั่นโปรเด็ดแบบนี้มีเฉพาะวันนี้เท่านั้น อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นไม่ใช่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ นี่คือส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ค่ะแต่ โอ๊ย สุดยอด
มีโอกาสลองไปทานนะเขาบอกว่าวันนี้วันเดียวเท่านั้น
กับร้านนี้ราชาก๋วยจั๊บในตลาดมารินถนนนครสวรรค์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัด
มหาสารคาม จริงนะดิฉันเป็นคนชอบทานก๋วยจั๊บแบบก๋วยจั๊บยวนมากเลยอะ
แล้วคือคุณไปที่จังหวัดไหนคุณเดี๋ยวนี้ก็หาทานได้หมดแล้ว
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสไปที่นี่นะบอกด้วยว่ามาจากตลอดข่าวจะได้รับส่วนลดนะจ๊ะ